มาดูเรื่องราวในครอบครัวครอบครัวหนึ่งกันก่อนคุณผู้ชม
นี่คือคำว่าสามีใหม่ของยายฟังแล้วเหมือนจะอายุเยอะนะ
แต่ความเป็นยายหลานเนี่ยเขาก็ไม่ได้อายุห่างกัน
แบบยายคนนี้ไม่ได้อายุมากเท่าไหร่นะฮะ
ผู้ต้องหาคนนี้ก็คือผู้ชายคนนี้อายุสามสิบหกปี

ก่อนหน้านี้มีคุณครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งของน้องคนนี้
พาเด็กหญิงคนนี้ก็เรียนชั้นปหกอายุเพียงสิบสองปีไปแจ้งความ
บอกว่าเด็กไปเรียนแล้วเด็กปวดท้อง
ก็เลยพาน้องคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ไปตรวจอ้าวปรากฏว่าเด็กตั้งคันคุณผู้ชม
ก็แค่ปหกเองใครจะรู้ว่าเด็กตั้งคันนะฮะ
ทีนี้ก็สอบถามจากเด็กเค้นเอาความจริง
เด็กยืนยันถูกสามีใหม่ของคุณยาย
ที่ตัวเองพักอยู่ด้วยกันที่บ้านนี่แหละ
มขืนกระทำชำราวหลายต่อหลายครั้ง
ล่าสุดเช้าวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านกับสามีใหม่ของยาย

สามีใหม่ของยายลากน้องคนนี้เข้าไป
ห้องปลุกปั้มแล้วก็ข่มขืน
พนักงานสอบสวนก็เลยส่งตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลแม่แตงก็ไปหาร่องรอยของการถูกข่มขืนกระทำชำราว
หลังจากนั้นตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหา

สุดท้ายตัดสินใจมอบตัว
แล้วก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหาและบอกว่าในบ้านเนี่ยมีหลานสาวสามคน
เขาข่มขืนเด็กหญิงคนนี้เพียงคนเดียวอีกสองคนเขาไม่ได้ไปทำ
มขืนตั้งแต่น้องอายุสิบสองจนตอนนี้น้องอายุสิบสามก็ปีหนึ่งได้
แล้วเด็กหญิงก็บอกว่าตอนนี้หนูตั้งคันสี่เดือน
โอ้โหเอาไปฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อย
ยอมรับว่าเป็นบุคคลดังกล่าวตามหมายจับนี้จริง และไม่เคยถูกจับหรือ
ดำเนินคดี ตามหมายจับนี้มาก่อนเพิ่งถูกจับครั้งนี้ครั้งแรกเนาะในการรับสารภาพว่าได้
มี การ ล่วงละเมิดทางเพศเด็กจริงฮะ ข้อกล่าวหา
นี่ครับหลังการสอบสวนผู้ต้องหาก็ถูกส่งตัวไป
ดำเนินคดีนะครับในข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
เด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี กระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน
ห้า ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดแล้วก็ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการ
ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิด
อันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพแล้วก็จนผู้ถูกข่มขืนต้องกระทำการ
นั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นนะฮะแล้วก็ความผิด
พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อะเรื่องของคดีอาจจะฟัง
งงนิดนึงนะเรื่องของข้อหาแต่สุดท้ายก็ถูกเรื่องของ
คดีข่มขืนผู้ยาวนั่นแหละนะฮะ